ส่วนเรื่องนี้เรื่องคนติดยาแล้วคลั่งค่ะ
คือเท่าที่เรารายงานมาเนี่ยคลั่งแล้วไม่รู้ตัวว่าตัวเองจะคลั่ง
แล้วก็ไปก่อเหตุแล้วมารู้ตัวทีหลัง
แต่ว่าผู้ชายคนนี้ติดยาแล้วเขารู้ว่า
ถ้าเกิดเขาแบบเหมือนกับอยากยามาก

เขาจะเกิดอาการคลั่งแล้วอารวาสทำร้ายคนอื่น
เขาเอาโซ่ล่ามขาตัวเองเอาไว้ค่ะ

นี่แหละค่ะเป็นภาพที่ผู้ชายอายุสี่สิบเอ็ดปีเอา

กลัวค่ะว่าตัวเองเนี่ยจะคลุ้มคลั่งยาเสพติดแล้วเดี๋ยวไปทำอะไรร้ายแรง
นี่คือเรื่องที่ได้รับการเปิดเผยจากนายมะโนเครือแก้ว
เป็นกำนันอยู่ตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่
คือเจ้าของบ้านหลังนึงเนี่ยบอกว่ามีผู้ชายอายุสี่

จนตัวเองเนี่ยเอาโซ่มาล่ามเอาไว้ล่ามตัวเองเอาไว้นะคะ
ผู้ชายคนนี้เป็นญาติกับเจ้าของบ้านหลังนี้แหละค่ะ
ตอนที่ไปนี่ก็อยู่ในสภาพนี้คือหลับอยู่
แล้วก็ที่ขามีโซ่ล่ามติดอยู่กับเก้าอี้ไม้
เจ้าของบ้านเขาบอกเขาล่ามขาตัวเขาเองนะคะ
เพราะกลัวว่าเสพยาบ้าเข้าไปแล้วเดี๋ยวคุมตัวเองไม่อยู่

แล้วเขาก็พยายามจะเลิกยาเสพติด
ตัดสินใจล่ามขาตัวเองเอาไว้กับเก้าอี้ไม้เอาโซ่มาล่ามไว้ค่ะ
แล้วก็ไม่พอนะคะ ติดป้ายหน้าบ้านด้วยครับ

คือกลัวว่าจะไปทำร้ายคนอื่นช่วงที่ตัวเองเกิดอาการคลั่ง

แล้วไม่ใช่คนเดียวนะคะทางตัวกำนันเองเนี่ยบอกว่า
ตำบลกระบี่น้อยตอนนี้มีคนติดยาแล้วก็คุ้มคลั่งบ่อยเลยนะคะ
ชุมชนก็ร่วมกับบรรดาผู้นำ
พยายามแก้ปัญหาติดตามจับกลุ่มผู้กระทำความผิดส่งให้ตำรวจ
แต่ก็บอกว่ายาเสพติดมันระบาดมากจริง
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่แก้ไม่จบ
ก็น่าจะจริงนะคะเพราะว่าในรายการเรานี้
มีเรื่องของคนติดยาแล้วคลั่งอารวาสแทบจะทุกวันเลยนะคะ